สำหรับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพูดคุยให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่ายังมีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้พูดเมื่อสักครู่นะครับ

มีเศษออกมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเขาตัดยอดอย่างไรมีการลดทอนอย่างไรนะครับ
การประชุมในวันนี้ครับหลังจากที่ประชุมกันค่อนข้างยาวนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ก็มีสื่อมวลชนไปรอทำข่าวมากมาย
สุดท้ายครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะอุทธรณ์กันก็ตัดสินใจได้ทั้งสองทีมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมถึงเหตุการณ์ในเกมการแข่งขันนั้นไม่มีสิ่งผิดปกติครับ
ห้ามกองเชียร์ทั้งสองทีมเข้าชมการแข่งขัน
ทั้งเกมเย่าและเยือนตลอดทั้งฤดูกาล ห้าเก้า แล้วก็หก

โดยเกมการแข่งขันระหว่างเมืองทองเจอกันท่าเรือ
ห้ามแฟนฟุตบอลทั้งสองทีมเข้าชมเกมดังกล่าว
ในทุกรายการที่พบกันครับ ข้อสาม
ปรับเงินทั้งสองสโมสรจากกรณีที่แฟนบอลก่อเหตุทะเลาะวิวาท
จำนวนเงินนะครับทีมละ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท
แล้วก็เพิ่มโทษปรับสโมสรเมืองทองจากกรณีรักษาความปลอดภัยที่บกพร่องอีก

ดังนั้นเนี่ยเมืองทองจะโดนเยอะกว่า สามหมื่นกว่าบาทนะครับ
ซึ่งโทษลดลงนะครับหนึ่งในสามเนื่องจากเหตุเกิดในบอลถ้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยก่อนอันนี้เนี่ยยอดมันทั้งหมดรวมสองแสนนะครับ
หักไปเนี่ยก็เลยเหลือตามยอดที่ผมรายงานให้ทราบ สามหมื่น กว่าบาท
เพราะว่ามันเป็นยอดหนึ่งในสามของจำนวนเต็มหนึ่งแสนบาทนะครับ
ส่วนข้อสี่ห้าเมืองทองจัดการแข่งขันในบ้าน ห้า นัดหลังจากนี้
ซึ่งจะต้องส่งแผนรักษาความปลอดภัยให้คณะกรรมการพิจารณา
หากไม่ผ่าน ก็จะคงโทษห้ามจัดการแข่งขันในบ้านต่อไปครับ
หลังจากทราบผลนายรณฤทธิซื่อวาจาผู้จัดการสโมสรเมืองทองก็บอกว่า
ขอบคุณสมาคมนะครับที่พิจารณาโทษบนหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง
แต่ว่าสโมสรนั้นจะอุทธรณ์โทษห้ามจัดการแข่งขันห้านัด
แล้วก็จะส่งแผนนะครับในการรักษาความปลอดภัยฉบับใหม่
เนื่องจากว่าเรื่องนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของสโมสร
รวมทั้งศูนย์หายรายได้รวมแล้ว สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะขอเรียนไปยัง ท่านนายกสมาคมแล้วก็ท่านพลตำรวจโทอำนวยนิมโนนะครับขออยากให้รับพิจารณาการอุทธรณ์ของสโมสรหน่อยเพราะว่าการแบนข้ามฤดูกาลไปยังฤดูกาลหน้าเนี่ยส่งผลกระทบมากนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
เตะกันเรามีสิทธิ์เป็นเย่าอยู่สิบเจ็ดนัด
นัดเย่าอยู่เพียงแค่รวมไปถึงนัดบีบีซียูนี่หกนัดนะครับ
นัดเย่าอยู่สิบเอ็ดนัดเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ที่ที่สำคัญสำหรับสโมสรอย่างมาก
เรามีการรวบรวมนะครับบทลงโทษกรณีแฟนฟุตบอลทะเลาะวิวาทหลังจากจบเกม
ย้ำนะครับหลังจากจบเกมมีด้วยกันในห้าฤดูการหลังนะครับมาให้รับชมกัน
บทลงโทษที่ร้ายแรงสุดก็คือเกมระหว่างเมืองทองเจอกับการท่าเรือในไทยลีกปี สองพันสิบสี่ นะครับ
นั้นทั้งสองทีมถูกตัดเก้าแต้มปรับ สามแสน บาทและก็ห้ามแฟนบอลเข้าชมการแข่งขันจนจบฤดูกาล
พร้อมทั้งระบุว่าหากเกิดกรณีซ้ำสองอีกนะครับจะมีบทลงโทษสถานหนักครับ
บทลงโทษคือปรับเงินป่าน้ำโพ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทในปีเดียวกันเกมโตต้าลีกครับ
รอบรองชนะเลิศครับมีบทลงโทษคือสั่งปรับเมืองทอง สามหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งเป็นสิงห์ท่าเรือนะครับในตอนนั้นบทลงโทษทั้งสองทีมคือปรับเงินสโมสรละ ห้าหมื่น บาท
นี่ก็คือสิ่งที่เราสรุปมาให้ติดตามกันนะครับก็ต้องติดตามว่าผลการอุทธรณ์จะเป็นอย่างไรครับ